ได้จริงแม่ค้าขายปลาสลิดแดดเดียว
ที่จังหวัดอ่างทองเขามีคาถา

โอมมหาละรวยสามสิบสองแบกล้อพร้อมขายดิบขายดีกลับบ้านโอมเพียงอย่างนี้นะคะเห็นไหม เนี่ยแล้วก็วางไว้เคาะเคาะอย่างเงี้ยนะคะคุณลูกค้าค่ะ ร้อยห้าสิบไม่
ขายค่ะโลละขายสองร้อยค่ะ ร้อยห้า

ของเขาดีแต่ก่อนที่จะ

คาถาอะไรครับเนี่ย โอ้โห คาถานารูโตะ

งงไปหมดแต่ที่นี่ที่เห็นอยู่นี่

เรียกลูกค้าเธอน่ะเป็นแม่ค้าขายปลาช่อนปลาสลิดแดดเดียว
ริมถนนแยกชายโยโพทองอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทองนั่นแหละ
ก็ท่องไปแล้วเนาะคาถาอยากฟังอยากรู้ไปดูอีกรอบเองละกัน
แต่แม่เจ๊ป้อมเนี่ยนะฮะเขาเล่าให้ฟังว่าประหลัดขิกเนี่ย
ได้มาจากชนบุรีเป็นมรดกตกทอดมาจากคุณแม่
เธอนำมาวางเอาไว้ที่หน้าแผงทุกวันเป็นเครื่องยึดเหนียวจิตใจ
ทำให้ขายดีเธอเชื่อแบบนั้น
แต่เอาจริงเจ๊ป้อมก็บอกว่ามันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคาถาเท่าไหร่หรอก
แต่ของเธอดีของเธอมีคุณภาพ
ไม่ว่าจะเป็นปลาช่อนหรือปลาสลิดจัดเองทำเองตากแดดเอง

ไปทอดทานกับข้าวต้มหรือข้าวสวยร้อน

กิโลละร้อยห้าสิบไม่ขายขายโลละ
สองร้อยแล้วเขาบอกว่าปลาช่อนแดดเดียวที่นี่
อร่อยชาตินี้ต้องลอง

ของก็ดีอยู่แล้วนะ เป็นไปได้
นี่ก็เป็นอาหารเป็นของดีที่อยู่หลายภาคเหมือนกันนะปลาสลิดนะ